คุณผู้ชมต้องฝากย้ำฝากเตือนกันหน่อยนะว่าช่วงนี้โจรเยอะเหลือเกิน
เราฟังข่าวกันมามีโอ้โหลักเล็กขโมยน้อยเข้าบ้านหลายครั้งติดกันขโมยชุดชั้นในขโมยหลายต่อหลายอย่าง
ไม่ใช่ว่าของแค่อยู่ในบ้านแล้วโจรขึ้นบ้านแล้วมางัดเอาไปนะ
ของที่อยู่นอกบ้านถ้าเป็นของมีค่า
เข้าในบ้านแล้วล็อกกุญแจให้ดีเลยเพราะว่าโจรขโมยทุกอย่างเลย
รวมไปถึงสิ่งนี้ด้วยค่ะ
นี่คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดไหม

กางเกงลายลายเนี่ยค่ะกำลังเดินมาเดินมาจากไหนไม่รู้แหละ
สวมหมวกกันน็อกมาด้วยเดินมาแบบงงงงงแล้วก็หยุดที่บ้านหลังหนึ่งเป็นหลังปรายศนีย์ไทยอะ แล้วก็ม ครับ

ตัวเขาเนี่ย เอาแก๊สปิกนิกถังเนี้ย ไว้นอกบ้านใช่ไหมบ้านเขาก็คือหลังที่ทำการไปรษณีย์นี่เลยอะ เอาไว้เนี่ยแบบเนี้ยนอกบ้าน แล้วปรากฏว่าเอ๊ะเธอกลับมาบ้านแล้วสังเกตว่าถังแก๊สมันหายไปไหนเ ธอก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยแฟนเธอเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในบ้านแล้วมั้ง ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไครับ อืม ครับ อะฮะรปรากฏว่า เอ้าพอเข้ามาดูในบ้านในบ้านก็ไม่มีในครัวก็ไม่มีเอายังไงดีล่ะ
จรปิดดูซิถังแก๊สฉันไปไหน พอมาเปิดดูถึงรู้โอ้โหถึงบางอ้อเลยอ้าวที่หายไปอะโจรมันย่องมาขโมยของเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้ล็อกรั้วบ้าน ตอนนี้ก็แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หวังว่าเจ้าหน้าที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วเนื่องจากว่าเกรงว่ามันจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนี้ด้วยเตือนภัยกันหน่อยนะช่วงไหนที่ไม่มีคน

ปิกนิกถังนี้ออกไปเลยคุณผู้ชมต่อหน้าต่อตาอ้าวที่เรามาเล่าแบบนี้ก็เพราะว่า ด้วยรักและห่วงใยจาก
ตลอดข่าวนะจ๊ะ ล็อกบ้านให้เรียบร้อยด้วยนะคะ